คลิปเรียกรอยยิ้มนะพี่เบิร์ต

อย่าให้เมียต้องสงสัย

อย่าได้เที่ยวไปรักใคร

สายน้ำเกลือยังระโยงระยางอยู่เลย

แต่คนป่วยนวดให้คนเฝ้า

เห็นไหมเมียต้องนอนพื้นแข็งน่ะ

ผมเข้าใจดีไหม

คุณเดาซิว่ายอดวิวยอดคนดูเนี่ยกี่ครั้งนะ

รักเมียอย่าเที่ยวไปรักใคร

ในมือเนี่ยยังมีสายน้ำเกลืออยู่เลย
ยังทำหน้าที่ไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะคะ
คลิปนี้ถ่ายที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ

แต่ว่าความป่วยของคุณลุงเป็นสามีแห่งชาติ
ถึงแม้ว่าเข็มจะคามือแบบนั้นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่จะปรนิบัติภรรเมียแต่อย่างใดนะคะ
เพราะเมียเนี่ยอุตส่าห์มานอนเฝ้าใช่ไหม

คุณลุงแกก็เลยไปนวดเท้านวดขาให้แบบนั้น

พี่เบิร์ตท่องได้ไหมคาถาบูชาเมีย
เป็นผู้ชายดุอย่างผมนะ คำเดียวจบไม่ พูดเยอะค่ะ ยังไงคะ